ว่าใครเดินทางข้ามจังหวัดปุ๊บนะคะกลับภูมิลำเนาปั๊บเนี่ย
กักตัวทันทีเลยสิบสี่วันนะคะอย่าลืมมาตรการนี้
เช่นเดียวกับคนที่เดินทางกลับจากต่างประเทศค่ะ
ตอนนี้ทยอยอย่างต่อเนื่องนะสำหรับคนไทยในต่างประเทศ
ก็อยากกลับมาบ้านเราเนี่ยนะคะเมื่อวานนี้ค่ะ
คนที่เดินทางกลับประเทศไทยสองร้อยเก้าสิบสามรายด้วยกันนะคะ
พาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศที่ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิกันหน่อยนะคะ
นาธิการทหารพร้อมด้วยนายกิติพงศ์กิติขจรรองผู้อำนวยการท่าอากาศยานสุวรรณภูมิและเจ้าหน้าที่
มารอรับคนไทยทั้งสองร้อยเก้าสิบสามคนทยอยกันมานะ
บริเวณอาคารผู้โดยสารขาเข้า
กลุ่มคนไทยที่เดินทางกลับมามีด้วยกันสองเที่ยวนะครับ
ผู้โดยสารชาวไทยค่ะ หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด ราย
เมื่อผ่านการตรวจคัดกรองพบว่าไม่มีใครเป็นไข้เลยนะ

แต่อย่างไรก็ตามต้องไปกักตัวค่ะ
ที่โรงแรมแถวสุขุมวิทสิบสี่วันตามมาตรการนะคะ
ไปทำงานเยอะโดยเฉพาะงานด้านบริการงานโรงแรมนะคะ
มีผู้โดยสารหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดรายค่ะ
เมื่อผ่านการตรวจคัดกรองเที่ยวบินนี้ก็ไม่พบว่ามีใครมีไข้เหมือนกันนะคะ
แต่ว่าอย่างไรก็ตามส่งไปกักตัวค่ะ
ที่แถวแถวหาดจอมเทียนเมืองพัทยาจังหวัดชลบุรีนะคะ